หน้าหนึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการเดินทาง
ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็บรรยากาศปีใหม่
ดังนั้นเราเริ่มต้นข่าวสารเหล่านี้กันก่อนเลยดีกว่า

ใช่ค่ะบางทีเห็นตัวเลขแล้ว

โดยเฉพาะอย่างที่คุณบอกช่วงนี้เดินทางกัน
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือสายเหนือสายอีสาน

ช่วง เจ็ด วันอันตรายค่ะคุณผู้ชมที่มีการรายงาน
สถิติตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
เกิดขึ้นแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้งมีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง คน
ถือว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ปีนี้มากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ

ก็ได้เปิดเผยสถิติอุบัติเหตุทางถนน
ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เป็นวันแรกเลยค่ะ
ของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
อันนี้คือชื่อแนวคิดของปีนี้นะ
ใช่ค่ะจากการตรวจสอบก็พบว่ามีอุบัติเหตุ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง

ซึ่งก็มากกว่าสถิติในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า คน บาดเจ็บ ห้าร้อยหกสิบห้า คน
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็ยังคงครองแชมป์เรื่องของเมาสุรา
เหมือนเดิม ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ย
ก็คือรถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบสาม

จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือเชียงใหม่

ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุด
ก็คือปฐุมธานีค่ะมีผู้เสียชีวิต สี่ คน
จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุดคือ
อุดรธานีแล้วก็พิศนุโลก ยี่สิบสาม คนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเรียกตรวจยานพาหนะกว่า ห้าแสนคัน
และมีผู้ถูกดำเนินคดีเนี่ยรวมกว่า แปดหมื่น คนค่ะ
ส่วนทางด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง

หรือว่าคอสชก็ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะ
สถิติผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยง

ด้วยการดื่มแล้วขับขี่ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า ธันวาคม
มีรถจักรยานยนต์รถโดยสารสาธารณะ
และรถยนต์ส่วนบุคคลกระทำความผิดรวม เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ครั้ง

จับยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้ ยี่สิบเอ็ด คัน

ใบขับขี่รถจักรยานยนต์ หกสิบสอง คน
รวมถึงยึดใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ ยี่สิบห้า คนค่ะ อืม

ปีที่แล้วถ้ารวม เจ็ด วันอันตรายก็ช่วงเดียวกันของปีนี้แหละนะครับ
ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วถึงวันที่ สี่ มกราคมปี
ปรากฏว่าปีที่แล้วยอดรวมทั้งหมดนะมีผู้เสียชีวิต สามร้อยแปดสิบ คน
อุบัติเหตุเกิดขึ้น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามพันห้าร้อยห้า คน

หลายปีก็รณรงค์อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดเสียชีวิตน้อยที่สุด
แต่บางครั้งลดน้อยจริงแต่ความรุนแรงมากขึ้นมันก็มีเหมือนกัน
สำคัญนะฮะแต่ว่าไม่อยากให้เกินสามร้อยแปดสิบนะปีนี้เอาลดลงอีกเถอะ